อำนาจเจริญก่อนคุณผู้ชมฮะบ้านหลังนี้เนี่ย

แล้วลูกชายเนี่ยมีเรียกว่าเป็นเพื่อนรุ่นพี่แล้วกัน

พาเข้าบ้านมาพาขึ้นไป

ผู้หญิงที่ลูกชายพาขึ้นมาโดนยิงครับ
อ้าว โดนยิงเจาะเข้าสะโพกเลย
เอาแล้วตัวลูกชายไปไหนหนีไปตั้งหลักครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนสองทุ่มครึ่ง

ก็รับแจ้งเหตุจากโรงพยาบาลนี่แหละว่ามี
คนเจ็บถูกยิงเข้าสะโพกแล้วโดนส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาล
ตำรวจก็เลยส่งชุดสืบไปตรวจสอบที่บ้านหลังเกิดเหตุ

คนเจ็บชื่อว่านางกูลอายุสี่สิบแปดปี
คนก่อเหตุชื่อวิทย์อายุสามสิบสามปีเด็กกว่าตั้งสิบห้าปี
แต่แม่ของคนก่อเหตุเนี่ยเล่าให้ฟังนะ
แล้วก็เป็นเจ้าของบ้านด้วยแม่คนก่อเหตุ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะลูกชายแม่เนี่ยพาสาวคนเจ็บมาที่บ้าน

เพราะรู้สึกง่วงแล้วแล้วตอนนั้นแม่ไม่ค่อยสบายด้วย

ขณะที่ตำรวจครับให้ข้อมูลกับนักข่าวว่า

เจ้าหน้าที่ให้คนเป็นแม่ติดต่อกับ
ในวิทย์ลูกชายแม่นั่นแหละ

หลังจากนั้นก็พาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลไป

ไม่ได้คิดหลบหนีหรอกนะเดี๋ยวจะมอบตัวแน่นอน

ก็เดี๋ยวต้องรอสอบประคำคนเจ็บเพิ่มเติมไป

เดี๋ยวต้องรอว่าคนก่อเหตุก็คือ